คุณผู้ชมครับในช่วงที่กำลังจะปลีปีใหม่แบบนี้นะ
หลายคนยังนึกไม่ออกว่าจะไปไหนผมว่าเข้าวัดทำบุญก็ดีเหมือนกัน
เหมือนน้องใบตองนี่เขาเป็นคนโสดปีใหม่เนี่ยยังต้องโสด
ก็เลยต้องอยู่ในโหมดเข้าวัดเข้าวา
ต้องจะปลงแล้วนิดนึง

เพื่อจะได้โชคได้ลาบช่วงสิ้นปีเพราะว่างวดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย
รออยู่พาไปที่จังหวัดนครปฐมครับ

แล้วนี่แหละครับบรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็แห่กันไปเลยครับ
ไปขอเลขเด็ดที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี

มากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่ต้องไปเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละครับ
เขาไปส่องเลขเด็กเลขดังบนสาราการประเรียน
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย

ครับแล้วไปสักการะไปขอพรไม่พอนะฮะ
ต้องไปส่องนี่ด้วยอ่างน้ำมนต์
วิญญาณตาทองไม่ให้ออกไปอารวาสนั่นเอง

ดน้ำตาเทียนนี่แหละเป็นสิ่งที่นักเสี่ยงโชคนั้นหมายปอง
เพื่อนำไปตีความเป็น ตัวเลขต่างคุณผู้ชมครับนี่ไง
บางคนจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างเราก็ไม่รู้นะแต่เห็นแบบนี้แล้วมันดูไม่ออกถูกไหม
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูภาพมุมที่แบบว่าทั้งหมดของอ่างน้ำมนต์นี้
มองเห็นอะไรไหม เห็นน้ำตาเทียน
เห็นแต่น้ำตาเทียนถูกไหมไม่สามารถมองออกได้
แต่เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศไทยเลยครับ
เพื่อมาดูว่ามันเป็นเลขอะไรแล้วจุดแต่ละจุดองศามันเป็นยังไงด้วย
ปั๊บ ให้ ดูเลย เนี่ย ดิฉัน ว่าเห็นแล้ว ฉันว่าดิฉันเห็น
ค่อยดูนี่นี่ นั่นไง ข้างล่างก็มีนะ
ฉันว่าดิฉันเริ่มมองไปแล้ว
เป็นไหม เออผมบอกเลยนะครับช่องอื่นไม่ทำแต่ช่องนี้ ทำครับ ใช่ ค่ะ
ช่องเราทำดูไปแล้วเนี่ยเห็นเลยเห็นไหม
ทันสมัยของเรานะครับ ทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ไม่มีที่ไหนทำที่นี่ทำที่เดียวครับ
ไม่มีใครกล้าทำเหมือนเรา ดิฉันเสียเสียของแทนเขาอะคุณ เอา
ไม่มีใครกล้าทำอะไรแบบนี้เหมือนเราเลย ทีมงานพอแล้วครับ
เอาแค่นี้พอครับ เดี๋ยวผมเล่าต่อ มันสุดยอดมากเลยค่ะ
บางคนพอได้เห็นเลขที่เราทำกราฟิก immersive สุดทันสมัยแล้ว
ไปเลย ก็ดีนะคุณ ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยดีนะมีหมดทุกอย่างครับ เจอไหม ล่ะ
คือเรียกได้ว่าถ้าไปแล้วไม่เจอเลขที่หมายปอง ทำไง
เขาก็ไปซื้อเลขอื่นที่มันใกล้เคียง
หรือไปกลับตัวลงตัวเลขอะไรกันก็ว่าไปแต่โดยรวมทั้งหมดแล้วที่เราเล่ามานะ
คุณผู้ชมนะฟังให้ดีใช้วิจารณญาณในการรับชม
เรามาเล่าให้มันสนุกสนานเฮฮา
แล้วก็ให้ดูว่าคนเขาเนี่ยเวลาเขาจะไปหาเลขหาที่พึ่งทางใจ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ไม่โชคดีผมก็ต้องบอกตรงว่า
ส่วนใหญ่คนทั้งประเทศโชคไม่ดีเยอะ

ความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นอยู่แล้ว

เพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต
เราต้องถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างแหละ

แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมผมขอย้ำอีกที
ใช้สตินะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวแบบนี้นะ
ย้ำเตือนกันตลอดเลยนะคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความมาบอกว่า

เล่าให้ ฟัง ค่ะ ถ้าเราให้เลขเด็ดเราถูกไว้แล้ว